หากันหน่อยว่าใครจะเป็นผู้โชคดี

ด้วยการส่งเพียงแค่ฝาเดียว
ดื่มแล้วส่งไปทั้งหมดหนึ่งฝาครับ
ส่งฝาเดียวครับอยู่ที่ศาลาประชาคมหมู่บ้านครับ

ขนาดคนได้ล้านเขายังส่งมาแค่ฝาเดียว

ไม่เชื่อถามแฟนแล้วก็ถามเท่าแก่ดูครับ

และเราไม่อยากให้คุณพลาดโอกาสนี้
เพราะบาวแดงเขาแจกต่อถึงสิ้นปี

เพราะผู้โชคดีฝาเดียวคนต่อไปอาจเป็นคุณ
คาราบาลแดงสิบบาทคุ้มสุดได้ลุ้นมากกว่า
คนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะ

ปริญญาไม่มีแต่มีฝาเบาแดงนะคะ
แต่มีฝาคันโซคุณสองนะคะ
เฮ้ย แม่คุณนี่ก็อินกับเขาเหรอเนี่ย
อินสิความหวังอะมีกันได้ทุกวัน
เพราะว่าความฝันมันไม่เคยทำร้ายใคร
สู้ไปแม้ค่าแรงจะสู้กลับ

เสียเหงื่อให้กับความขยัน
เพราะความฝันคือกำลังใจ

จะอ้อนใครได้บ้าง

มีเพราะว่าคนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะ

ปริญญาไม่มีแต่มีฝาเบาแดงนะคะแต่

ดราม่าอยากเป็นกำลังใจ

วันจะได้ลุ้นทองล้านกับบาวแดงแล้วค่ะ
นี่แหละครับความยิ่งใหญ่ของกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

ถูกต้องให้เอาไปขี่ต่อยอดสร้างอาชีพ
ให้เอาไปทำมาหากินสร้างรายได้
แล้วที่สำคัญทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
ก็แจกยันถึงสิ้นปี

ทุกวันส่งจริงได้จริงนะจ๊ะคุณผู้ชม

ลุ้นทองล้านหรือแม้แต่รถมอเตอร์ไซค์

ไปลุ้นกันนะจ๊ะ

ผู้โชคดีได้แก่คุณนัทประกรณ์มุ่งสมัครจากจังหวัดชัยภูมิ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่าย
เพียงส่งฝาคาราบาลแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ
หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที ยินดีด้วยนะคะ พี่น้องอย่าลืมนะอาทิตย์หน้าแล้ว